ยุไต้ฝุ่นนิดาก็จะขึ้นฝั่งจีนบริเวณเมืองกวางโจมณฑลกวางตุ้งในวันพรุ่งนี้นะครับ
ทำให้ทางการประกาศเตือนภัยในระดับสีแดง
ขณะที่สายการบินในฮ่องกงตอนนี้ประกาศยกเลิกเที่ยวบินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เที่ยวบิน
พร้อมสั่งปิดโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยครับ
ยุไต้ฝุ่นนิดากำลังเคลื่อนตัวด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
่งหน้าสู่ฮ่องกงนะครับและเตรียมขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของจีนในวันพรุ่งนี้
หลังจากที่ได้พัดผ่านฟิลิปปินส์ไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตอนนี้สายการบินคาเท่แปซิฟิกและสายการบินในเครือ
อย่างดากรอนแอร์ไลน์ได้ประกาศยกเลิกบริการเที่ยวบินทั้งขาเข้าและขาออก
กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เที่ยวบินเป็นเวลานาน สิบหก ชั่วโมง
ระหว่างเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาที่ผ่านมาไปจนถึงเวลา สิบสี่ นาฬิกาของวันพรุ่งนี้
จากนี้ก็ยังได้ประกาศปิดโรงเรียนอนุบาลและสถาบัน
เพื่อการเรียนรู้สำหรับผู้ที่มีความต้องการพิเศษ
พร้อมสั่งยกเลิกการให้บริการเรือเฟอรี่ข้ามไปยังมาเกาะเป็นการชั่วคราว
ขณะที่รัฐบาลท้องถิ่นของเมืองกวางโจมณฑลกวางตุ้งของจีน
ก็ได้ประกาศเตือนภัยพายุใต้ฝุ่นลูกนี้ในระดับสีแดง
พร้อมสั่งปิดสถานศึกษาระงับการทำงานนอกอาคาร
ส่วนเที่ยวบินเข้าออกสนามบินกวางโจเซินเจิ้นและซูไฮ
กว่า สองร้อยยี่สิบ เที่ยวบินก็จะยกเลิกในวันพรุ่งนี้
สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวตามแนวชายฝั่งและเกาะแก่งต่าง
ก็ระงับให้บริการชั่วคราวและให้เรือประมงหลายพันลำกลับเข้าฝั่งครับ